นี่ในวงการนะมีคุณโก้กับคุณเก๋ชลดานี่แหละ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

มันจะมีมันจะมี เราจะมี
นี่คือความสด สด

ให้มือของเราเนี่ยไม่แห้งกล้าน

เคยจับมือ จับอย่างอื่นเหรอ?

อะไรนะเขาเห็นนี่ไงมันมันจุ่นอย่างนี้ไงก็ท้องเห็นไหมเนี่ย
เห็นป่ะมันเฮ้ยคุณพี่ไม่ต้องซูม

คือวันนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการเนี่ยนะคะ

มที่จะดูแลมือคือว่าไม่ได้ว่ามาบำรุงนะคือไอการบำรุงเนี่ยคุณผู้ชมก็คือว่าทาคงทาครีมไปตามปกติแต่ ว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์ที่อย่างแรกที่มานำเสนอก็คือเป็นอุปกรณ์ช่วยถือของ ผู้ชายก็ดูได้ คือปกติเวลาที่เราไปซื้อของเนี่ยเราจะได้ถุงพลาสติกก๊อบแกรบ แล้วเราก็จะหิ้ อืม ผู้ชายก็ดูได้เนาะใช้ได้ ใช่ก็แกร็บ
หรือแบบคุณแม่บ้านที่เขาต้องจ่ายตลาดทุกวันนะพี่ศรีคิดดูสิถูกไหม
แต่ว่าถ้าเกิดมีไออุปกรณ์ตัวเนี้ยคือมันเป็นห่วงแล้วคือมันมันมันอยู่ที่อุ้ง
มือของเรา มันไม่อยู่ในข้อข้อข้อนิ้วเรา มันอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ตอนนี้เขา ตอนนี้มีแล้ว เฮ้ยมันไปอยู่ตรงไหนทำไมพี่ไม่เคยได้ใช้ เมืองไทย น่าจะมีแล้วเปล่า
จริงในร้านแบบว่าร้านราคาเดียวทั้งร้านเนี่ยก็มี

เพราะเวลาพี่ไปซื้ออย่างนี้พี่จะหิ้วแบบพี่เอสุภาชัย
อะเย็นตาโฟพี่ก็หิ้วอย่างนี้แล้วมันก็ร้อนก็ร้อนไงก็เลยเออแบบนี้ มันไม่ร้อน
เนาะ โอ้ยหิ้วอย่างนี้ ใช่ เอออันเนี้ย
คือคุณผู้ชมลองดูว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อไปฝากคุณแม่
เพราะบางทีคุณแม่เราชอบจ่ายตลาดแล้วก็แบบว่า
แกจะต้องถือแบบอย่างนี้ ผ่อนแรงเนาะ
มันไม่ดี มีอีก เออมีอีกมั้ยมีอีกมั้ย
ต่อมาเรามาถึงชิ้นที่สองชิ้นที่สองของเราเนี่ยนะ

ที่จับกันร้อน ถูกต้องหลายๆคนบอกว่า
เฮ้ยปกติเนี่ยเเราก็ใช้กันถุงมืออยู่แล้วเนอะ
แต่พี่ถุงมือที่เป็นผ้าเนี่ยมันยาวถึงข้อข้อศอกเราเลยนะ
แล้วแบบกว่าจะแบบหยิบกว่าจะจับอะไรอย่างนี้
มันก็จะรู้สึกแบบเกะกะไงใช้เวลา
อันเนี้ยเขาก็เลยเป็นทำเป็นซิลิโคนซึ่งกันความร้อน
ให้ใช้ง่ายๆ ให้ใช้ง่ายๆและที่สำคัญคือ
นุ้ยเนี่ยมีปัญหามากเลยคือเวลาอุ่นอาหารเนี่ย
แล้วแล้วเราหยิบเนี่ยคือแกงบางทีมันก็แบบมาอยู่ที่ขอบๆแล้วใช่ไหมพี่
แล้วผ้าผ้าที่เป็นถุงมือเรามันก็จะจุ่มลงไปในแกงไง
เออส่วนใหญ่ เราจะใช้ผ้าคีริ้วแล้วก็ไงต้องซักไง แ ล้วซักแล้วกว่ามันแห้ง
เออผ้าคีริ้วก็ไม่โอเค ก็ซิลิโคนเลย
จุ่มลงไปในแกงเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็ออกมาแล้วก็เหมือนกับล้างทำความสะอาดได้
เอาไปเล่นกับลูกได้ เอาเล่นกับลูกเล่นกับลุงไม่มีลูกไงเล่นกับสามีไง เออเออ มาเล่นกับลูกนุ้ยก็ได้ เออ
จ้ะ แต่ก็อาจจะแบบว่าเอ้ยบ้านเรามีถุงมือแล้วไม่เคยลองใช้ อืม ลองใช้อันนี้ จะสะดวกกว่าขึ้นเยอะเลย
มาถึงอีกหนึ่งชิ้นนะคะเป็นชิ้นที่จะช่วยคุณแม่บ้าน

ปกติเนี่ยเวลาที่เราซอยหอมซอยกระเทียมซอยผักเนี่ยนะ
เขาก็บอกแล้วว่าจะต้องเก็บนิ้วมือไว้อย่างนี้
เพื่อให้แบบว่าเฮ้ยเวลาการหั่นเนี่ยมันจะไม่บาดมือใช่ไหม ใช่
แต่หลายคนก็บอกว่ามันไม่ถนัด
มันไม่ถนัดมันไม่สามารถเก็บมือได้
หรือคนที่เพิ่งหัดทำมันแบบไม่สามารถทำได้

เฮ้ยตัวกันหอมกันซอยกันอะไร
กันนิ้วเราเวลาหั่นผักเนี่ยไม่ ให้มีดบาด นิ้ว อ๋ อ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ ว่าเขาใช้ง่ายๆเลย

แล้วเราก็นิ้วที่เหลือเราก็รวบผักไง

ไม่ต้องกลัวว่าจะเฉือนเล็บหรือเฉือนนิ้วเรา ไม่โดนแน่

เป็นเกราะ เป็นโล่เกราะป้องกันอะ
นั่นแหละ เออหรือลองหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ถ้าเกิดแบบว่าเป็นคนที่ชอบทำเกี่ยวกับอาหารแล้วก็มีตัวช่วย ไอเดียดี
รักนวลสงวนมือไว้นะคะ
เพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยการกินเค้ก
ใช่เราก็ต้อง burn ปิดท้ายด้วยกัน burn
แต่ว่าโยคะปกติเนี่ยนุ้ยเองเนี่ยคือจะบอกเลยว่าเหมือนกับเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบโยคะพี่ศรี
นุ้ยสามารถที่จะฝึกกับสามีได้เป็นแบบสองคนช่วยกัน
ปอนเป็นฐานนุ้ยก็เป็นลีลาอยู่ข้างบนเนี่ยตามภาพอย่างนี้
ถ้ามันต้องสลับว่านุ้ยเป็นฐานแล้วปอนเป็นลีลาข้างบนทางนุ้ยทำไง
ก็ทำได้แต่นุ้ยต้องไปคลอดลูกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวลูกจะไหลออกมาไง
นี่ไงคือหมายถึงว่าสองคนเนี่ยจะช่วยผ่อนแรงกัน แล้วมันก็จะชี้ชวนกันกันฝึกเข้าใจป่ะ

นี่เป็นท่าอย่างเงี้ยคือจริงๆเราก็ไม่ต้องท่ายากขนาดนี้ก็ได้เขาจะมีฝึกท่าง่ายๆก่อน อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นโยคะเป็นแบบคู่ไงไม่ต้องคนเดียวคือระหว่างนี้เราก็พูดคุยกันถึงเรื่องค่าน้ำค่าไฟ
กล้าอะไรกันก็ปรึกษากันไปไงเข้าใจไหมเออเธอค่าเทอมนี้ใครจะจ่ายค่าเทอมลูกเทอมนี้ใครจะจ่ายปอ เธอพูดสิเออ ใช่ ด้วยอะโครโยคะ จริงๆมันมีหลายที่แล้วแหละเดี๋ยวนี้ก็คือเราก็ไป สามารถที่จะ ไปฝึก ใช่ เออ อ๋อสร้างสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วก็แข็งแรงด้วย ลอง ไป search ดูไปหา ดูนะคะ เผื่อว่าไปเรียนก่อนแล้วก็มาฝึกที่บ้าน
อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากด้วยว่าอัดแน่นตลอดชั่วโมงของรายการโอเคนะคะของเราเลยค่ะ
นี่เราต้องรีบปิดรายการตามคุณโก้ไปไปไปเอาครีมเข้ามาใช้ใช้

ใช่ใช่เพราะเรายังมีอย่างอื่นต่ออยู่นะเดี๋ยวพฤหัสหน้ามาเจอกัน สิบโมงสิบห้า นะคะกับรายการ จ้ะ
โอเคนะคะ โอเคมาไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณก้อคุณก้อ

สวัสดีค่ะ